ดูต่อกันที่สองศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันหน่อยนะคะ
พิษโควิดสิบเก้าเหมือนกันค่ะก็ต้องแขวนไมค์
ไปดูซิว่ามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะบันเทิงไทยรัฐเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูไลฟ์สไตล์ช่วงพักมาอยู่บ้าน
หยุดเชื้อเพื่อชาติของน้องกล้องกล้องสมุทรแล้วก็เป้วีรศักดิ์ค่ะ
หนุ่มกล้องเนี่ยเขาร่วมกับครอบครัวเย็บหน้ากากอนามัยนะคะกว่าสามร้อยชิ้นเลยค่ะ
เป็นหน้ากากแบบผ้านะคะเพื่อแจกจ่ายกับเพื่อนพ้องพี่น้องในหมู่บ้านจังหวัดน้องค่ะที่
ที่หนองคายจังหวัดสะแก้วค่ะที่เจ้าตัวอยู่นะคะ
ส่วนทางด้านของหนุ่มเป้วีรศักดิ์ก็ไม่อยู่เฉยค่ะช่วยคุณพ่อคุณแม่ต่อเติมบ้านหลังใหม่ที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งใจสร้างให้กับครอบครัว
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จริงเลยนะคะทั้งคู่เลยจ้าสุดยอด
เนี่ยเป็นสไตล์แบบสองหนุ่มบ้านแต่ว่าได้ใจสาวทั่วประเทศนะจ๊ะแบบนี้